การดูแลชดเชยเยียวยาให้กับผู้ที่ประสบเหตุ
ตอนนี้ก็มีการให้ความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงาน
ส่วนหนึ่งก็มาจากประกันชีวิตกลุ่ม
ที่ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้ทำเอาไว้ให้กับนักเรียนแล้วก็คุณครูนะคะ
กรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่า
คอปภได้เปิดเผยบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้ได้ทำกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่ม
สำหรับสถานศึกษากับบริษัททรัพย์สามัคคีประกันภัยจำกัดมหาชน
ซึ่งก็มีข้อตกลงความคุ้มครองผลประโยชน์การเสียชีวิต
การสูญเสียอวัยวะ สายตา การรับฟัง การพูดออกเสียง หรือทุพพลภาพถาวร
จำนวนเงินเอาประกันภัยนักเรียนบุคลากรจำนวน ห้าหมื่น บาทต่อรายนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนั้นทางสำนักงานคปภ.ภาค
ก็จะอำนวยความสะดวกด้านประกันภัยให้กับครอบครัวของผู้บาดเจ็บค่ะ
โศกรัฐบาลได้เผยผลการประชุมคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือ
ผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งมีมติให้ความช่วยเหลือนะคะ
จากกรณีที่เกิดขึ้นเบื้องต้นเพื่อบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้น
เฉพาะผู้เสียหายไม่รวมผู้ก่อเหตุและบุคคลในครอบครัว
ซึ่งก็มี สี่กรณีก็คือ กรณีผู้เสียชีวิตนะคะค่าจัดการศพและเงินทุนเลี้ยงชีพรายละ
กรณีบาดเจ็บสาหัสรายละหนึ่งแสนบาท
กรณีบาดเจ็บไม่สาหัสรายละ ห้าหมื่น บาท
กรณีทุบพลภาพรายละ สองแสนบาท
ซึ่งการช่วยเหลือจำนวนดังกล่าวเป็นการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ คณะอนุกรรม
คณะกรรมการกองทุนจะพิจารณาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
และให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสมเพิ่มเติมต่อไปค่ะ
กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
ก็ได้สั่งการให้ช่วยเหลือทางการเงินกับผู้เสียหาย
โดยมีการมอบเงินเยียวยาตามพรบค่าตอบแทนกับผู้เสียหายในคดีอาญา
ซึ่งเบื้องต้นผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจะได้รับเงินเยียวยาไม่เกิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อรายค่ะ